ข่าวเช้าหัวเขียวช่วงนี้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยในโรงเรียนกันหน่อย
คนเป็นพ่อเป็นแม่เวลาส่งลูกไปโรงเรียนก็อามั่นใจล่ะ
ถึงมือคุณครูไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ

ไปโรงเรียนตามปกติตอนเช้าไปตามปกติแต่กลับมานิ้วขาดค่ะ
คุณแม่เนี่ยโอ้โหเอาเรื่องนี้มาคุยกับทีมข่าวของเรา

เรื่องนี้จริงเกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่มาจนถึงตอนนี้เงินทำขวัญต่าง
เงินค่ารักษาพยาบาลต่างจากที่ตกลงกันมันไม่ได้ครบไงคะ
เออแล้วดูนิ้วของน้องเนี่ยลักษณะคือทานโทษนะคะ

ใช่ค่ะหักไปข้อหนึ่งหายไปข้อนึงเนี่ยนะคะนิ้วนางเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องคนนี้ค่ะเป็นเด็กผู้ชายผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นธันวาคมปีที่แล้ว
ลูกชายกับเพื่อนลงไปเล่นในบ่อดิน
มีคนงานเขาขุดไว้ค่ะเตรียมที่จะทำบ่อเกลอะ
ต่อมาลูกชายขึ้นจากบ่อไม่ได้เพราะว่าเป็นช่วงพักเที่ยง
ช่างคนงานในพื้นที่ก่อสร้างไม่อยู่
ลูกชายกับเพื่อนก็เลยพยายามปีนขึ้นมาจากบ่อเอง
หลังจากนั้นค่ะเด็กเนาะปีนไปปีนมามือไปคว้ากับนั่งร้าน
และนั่งร้านมันก็พับล้มลงมาทับค่ะและทับเนี่ย
ที่จุดที่เป็นมือเนี่ยปลายนิ้วนางข้างขวาขาดทันทีค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
เป็นโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ หลังจากออกจากโรงพยาบาลค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็มีการมอบเงินเยียวยาเบื้องต้น
เบื้องต้นก่อนนะ หนึ่งพัน บาท ครูประจำชั้นก็มอบให้อีก สองพัน บาท
ต่อมาค่ะเท่านั้นก็ไม่น่าจะพอนะคะ
ครอบครัวก็มีการต่อรองพูดคุยกับผู้อำนวยการโรงเรียน
ทางครอบครัวเรียกเงินไปหนึ่งแสนบาท
หลังจากนั้นมีการเจรจาต่อรองกันหลายครั้ง
แต่หลายครั้งก็ยังหาข้อตกลงไม่ได้
ครอบครัวก็เลยกลัวว่าโรงเรียนจะไม่รับผิดชอบเลย
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพสตึกค่ะ
พอโรงเรียนบอกว่าหลังจากแม่ของเด็กเรียกร้อง
ค่าเสียหายมาเนี่ยหนึ่งแสนบาทโรงเรียนก็ต่อรอง

แม่ของเด็กก็เห็นว่ามีท่าทีที่จะยอมรับเงินแล้วนะ
จำนวน สามหมื่น บาทตามที่เสนอกันพูดคุยกัน
ต่อมาค่ะคณะกรรมการโรงเรียนหารือกันอีกหนึ่งครั้ง
เห็นสมควรว่าน่าจะจ่ายค่าทำขวัญไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

แต่ว่าสุดท้ายค่ะมีการประชุมกันอีกครั้ง
มีมติว่าจะทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเด็ก
คำว่าผูกข้อไม้ข้อมือก็จะมีการเอาเงินไปผูก

แต่ทางผอก็บอกว่าสรุปสุดท้ายแล้วข้อตกลงสุดท้ายมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าตอนนี้ประชุมกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยว่าจะได้จำนวนเท่าไหร่

ลูกเขาเนี่ยหายไปข้อนึงเนี่ยมือเนี่ย
เดี๋ยวเราตามต่อให้นะคะเรื่องนี้